แล้วครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของตำรวจนายหนึ่งกับคุณยายท่านหนึ่ง
ไม่ได้จับไม่ได้ไปทำความผิดอะไรนะ
แต่ว่าเป็นการช่วยเหลือกันแล้วก็ชาวเน็ตเขาแห่แชร์กันเรื่องนี้นะครับว่า
ตำรวจตรังใจดีช่วยเหลือหญิงชราเดินไม่ไหวขณะที่ทำธุรกรรมในธนาคาร
เจ้าตัวบอกว่ายินดีช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสที่สามารถทำได้
ไปดูซิว่าตำรวจนายนี้เขาช่วยเหลือคุณยายเรื่องอะไรนะครับ
นี่เลยนะครับหลังจากมีเสียงชื่นชมชาวโซเชียลจำนวนมาก
เข้ามากดไลค์กดแชร์ในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าวีรศักดิ์รังศรี
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจมีชื่อจริงว่าดาบตำรวจวีรศักดิ์รังศรีนะครับ
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพห้วยยอดที่จังหวัดตรัง
ได้โพสต์ภาพความประทับใจขณะเช่าเข้าช่วยเหลือหญิงชรา
ซึ่งเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็เดินไม่ไหว
พร้อมกับเขียนแคปชั่นที่บอกเล่าถึงความภาคภูมิใจในหน้าที่
ระบุข้อความแบบนี้ครับบอกว่าไม่รู้จักคุณป้าท่านนี้หรอกนะครับ

ก็เลยช่วยเหลือท่านทำใบถอนเงินให้เรียบร้อยรับเงินกลับบ้านไป
ยินดีช่วยเหลือประชาชนเสมอครับถ้ามีโอกาสแค่คำขอบคุณจากท่าน
แค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วครับ

ใช่ครับดาบตำรวจวีรศักดิ์บอกกับทางไทยรัฐทีวีของเราว่า
พูดคุยกับดาบตำรวจวิรสักกันหน่อยฮะ
เฟซบุ๊กผมนะเฟซบุ๊กส่วนตัวผมนะผมจะไม่ไม่โพสต์เรื่องที่ว่ามีสาระ
ผมจะโพสต์ประมาณประมาณนี้แหละคือประ
ผมจะโพสต์ประเภทที่มีสาระประมาณที่ว่าประมาณนั้นนะครับ

เขาจริงแล้วก็ประจำอยู่ที่ธนาคารทกศแห่งนี้

รู้จักแล้วก็คุ้นเคยขั้นตอนการต่าง

ดังนั้นนอกจากเจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วนะครับ
ดาบตำรวจท่านนี้ยังสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ด้วย ใช่
ถือว่าทำได้ทุกอย่างช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสจริง
คุณยายจะทำอะไรครับ

ถ้าไม่ไหวก็นี่ทำตรงนี้เลย
เป็นภาพที่น่ารักน่าประทับใจ

เขาทำดีอะไรเขาก็โพสต์ในโลกโซเชียลใช่ไหม
ความดียังมีอยู่ในสังคมแบบนี้ เก็บไป